สวัสดีครับท่านผู้ชมครับโลกนี้ไม่มีอะไรดีหมด
ไม่มีโดยไม่มีเสียไม่มีอะไรเสียหมดโดยไม่มีดี
ในเรื่องร้ายมันก็มีเรื่องดีๆข่าวอุบัติเหตุรถบรรทุกดินที่เป็นข่าวใหญ่
ก็กลายเป็นเรื่องใหญ่จริงๆเรื่องใหญ่ถึงขนาด
เรื่องมันไปถึงนายกรัฐมนตรีล่ะครับ นายกสั่งด่วน รีบแก้ปัญหา
ประสานกระทรวงคมนาคมกทมกรมทางหลวง
ฝ่ายผู้ว่ากอทมก็นั่งไม่ติด ชัชชาติสั่งเทศกิจกวดขัน
จับส่งตำรวจ ชั่งน้ำหนักไซต์ก่อสร้างทั่วกรุง

แปดร้อยเจ็ดสิบเก้าแห่ง ฝ่ายตำรวจ
บิ๊กโจ๊กเผยแจ้งดำเนินคดีแล้วจะทำให้เป็นคดีตัวอย่าง
นี่ เบอร์หนึ่งของวงการตำรวจ
บิ๊กต่อลั่นถ้าไม่รับสวยจริง ถ้ารับสวยจริงจะไม่เอาไว้
อันนี้คือวัฒนธรรมแก้ปัญหา
พอเรื่องไหนเป็นเรื่องใหญ่ สื่อเล่นเป็นข่าวใหญ่
ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ที่ถูกนักข่าวเอาไมค์ไปจ่อถามเนี่ย
ก็ต้องด่าหน้าออกมาหมด นี่ถ้าเรื่องนี้ไม่เป็นข่าวใหญ่
สื่อไม่ให้ความสำคัญ เรื่องมันก็ไม่ใหญ่แบบนี้
ผมถึงบอกว่าในดีมันในเสียมันก็มีดี
ถ้าสื่อไม่เล่นข่าวใหญ่ก็อาจจะมีภาพเป็นข่าวแวบ
แล้วก็เงียบหายไป ทีนี้กลับมาดูปัญหานี้
วันนี้เราได้เห็นข่าวสรุปว่ารถบรรทุกคราวนี้
มันบรรทุกหนักตั้งสามสิบเจ็ดตันกว่า เกินกฎหมายไปตั้งสิบสองตัน
ถนนที่ไหนมันจะทนไหวฮะ กฎหมายเนี่ยห้ามบรรทุกเกินยี่สิบห้าตัน
ถามว่าทำไมถึงบรรทุกเกินได้ ถึงตำรวจเทศกิจ
ถึงตำรวจกับเทศกิจ จะปฏิเสธเรื่องรับสวย
เรื่องสวยสติ๊กเกอร์ แต่ชาวบ้านคนในสังคม
เขารู้กันมาทั้งนั้นแหละครับ เรื่องการส่งสวยในกิจการบรรทุก
ว่าเขาทำกันมายังไงเขาเก็บเงินกันมายังไง
ฉะนั้นพอเกิดเหตุคราวนี้ก็นำไปสู่การตรวจสอบดำเนินคดี
แต่จะเอาจริงกันมากน้อยแค่ไหน คนก็ห่วงอยู่อีกเรื่องตำรวจสอบตำรวจ
แต่ว่าถ้าฟังจากบิ๊กโจ๊ก รองผบตรพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน
ท่านบอกว่าจะทำคดีนี้ให้เป็นตัวอย่าง
จะให้เป็นตัวอย่างเกี่ยวกับรถบรรทุกน้ำหนักเกิน
ตั้งแต่ดำเนินคดีคนขับ ไล่ย้อนไปถึงเจ้าของ ว่าเป็นใคร
น้ำหนักวงรอบการวิ่งของรถ หากรู้เห็นเป็นใจจะดำเนินการเจ้าของด้วย
ส่วนเหตุที่มีการขับรถบรรทุกที่ตักดินออกไปทั้งที่รู้ว่ามีน้ำหนักเกินนั้น
ถือว่าเป็นการกระทำผิดร่วมกัน เรื่องสติ๊กเกอร์
จะต้องสอบอีกครั้งหนึ่งว่า มีหรือยังไม่ได้รับข้อมูลเกี่ยวกับสติ๊กเกอร์ตัวบี
ที่ติดตู่ที่ติดอยู่หน้ารถบรรทุก แต่ว่ายังไงก็ตามตั้งแต่เข้ามารับผิดชอบงานในส่วนนี้พบว่า
ที่ผ่านมาไม่มีการจับกลุ่มรถบรรทุกที่มีน้ำหนักเกิน มีเพียงแต่การจับกลุ่มรถบรรทุกที่ทำของหล่น
ลงบนท้องถนนเท่านั้น แล้วบิ๊กโจ๊กก็บอกจากนี้ไปจะดำเนินการอย่างจริงจัง
ปล่อยไว้ไม่ได้อีกแล้ว นี่ ดีครับ ทำให้เป็นตัวอย่าง
คดีตัวอย่างเถอะ อย่าไปลานหย่อนอย่าไปแผ่วปลาย
เพราะ คนดู เขาเห็นตัวอย่างจากการดำเนินคดีกับสวยรถบรรทุก
ที่โยงไปถึงเรื่องกำนันนก แล้วตำรวจเสียชีวิตไปสองคน
จนป่านนี้ก็เรื่องก็ยังเงียบ
เป็นข่าวอยู่พักหนึ่งตูมตามอยู่พักหนึ่ง
แต่ที่คราวนี้เนี่ย มันมาเกิดเหตุในเมืองหลวง
ในเมืองกรุง แล้วมันมีจุดเสี่ยงที่น่ากลัว
สำหรับคนที่ใช้ชีวิต ขับรถไปมาอยู่บนท้องถนน
บนเส้นทางที่กำลังก่อสร้างรถไฟฟ้า จุดเสี่ยงอยู่ตรงนี้ครับ
อยู่ที่ว่า จุดที่เกิดเหตุในท้องที่พระโขนงเนี่ย
ลักษณะเดียวกันเนี่ย มีแปดร้อยเจ็ดสิบเก้าแห่ง
เป็นจุดเสี่ยงเพราะว่าเป็นจุดที่เขาเปิดผิวถนน
เป็นบ่อพักท่อร้ายสายให้การไฟฟ้านครหลวง
ลงไปทำงานที่เกี่ยวข้องกับเส้นทางรถไฟฟ้า
เปิดหน้าดินทำกันกลางคืน แล้วใกล้ใกล้รุ่งสาง
ก็จะใช้แผ่นเหล็กมาปิด ปิดบริเวณที่ขุดนั่นแหละ
ที่ร้อยสายน่ะ แล้วปล่อยให้รถวิ่ง
ทีนี้รถที่บรรทุกดินเนี่ย มันบรรทุกเกินเนี่ย
มันก็วิ่งอยู่บนฝาเหล็ก แล้วมันก็จะเกิดเหตุแบบที่
ท้องที่พระโขนงที่เกิดขึ้นที่เป็นข่าวเนี่ย ฉะนั้น อันนี้นะมันเสี่ยง
ผู้ว่าชัดชาติ เมื่อคืนนี้
ชัชชาติไม่นอน นำเจ้าหน้าที่กทมกับกรมทางหลวง
ดักจับรถบรรทุกน้ำหนักเกิน ยึดสิบล้อได้สองคันครับ
ยึดสิบล้อได้สองคันนี่ภาพ ของคุณชัชชาติ
ออกตรวจเมื่อคืนนี้ แล้วย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นเมื่อวาน
ผู้ว่าชัดชาติ ให้ข้อมูลเยอะ
แล้วท่านท่านก็บอกว่ามาตรการระยะสั้นกทมจะจับมือกับกรมทางหลวง
นำเครื่องชั่งน้ำหนักแบบเคลื่อนที่มาติดตั้งที่สะพานในกทม.
หลังจากนั้นก็จะจัดหาเอง เมื่อเช้านี้ก็ได้สั่งการให้ตรวจสอบวัดน้ำหนัก
สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ไซต์ก่อสร้างที่มีการขุดดิน ส่วนใหญ่เป็นไซต์ก่อสร้างของราชการ
เช่น การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชน การไฟฟ้านครหลวง
เจ้าของโครงการและผู้รับเหมาที่ได้รับการว่าจ้างต้องดำเนินการให้ได้มาตรฐาน
ขณะที่งานก่อสร้างบ่อพักท่อไร้สายไฟฟ้าทั่วกทมมีแปดร้อยเจ็ดสิบเก้าแห่ง
ต้องตรวจสอบด้วย นี่แปดร้อยเจ็ดสิบห้าแห่งเจ็ดสิบเก้าแห่ง
แนวถนน รถไฟฟ้า อันเนี้ย ฟังที่คุณชัชชาติละว่าแล้วก็อุ่นใจขึ้น
แต่ว่าเหมือนกัน อย่าทำเป็นไฟไหม้ฟาง อย่าให้กลายเป็นว่าสักพักหนึ่งเลือกเงียบ
ทั้งตำรวจทั้งเทศกิจ ก็รับสวย แลกกับการบรรทุกเกินเหมือนเดิม
ประเทศไทยเนี่ยมันมีจุดอ่อนตรงนี้ เราบังคับใช้กฎหมายให้จริงจังเนี่ย
ต่อเนื่อง ไม่ได้ เราทำกันเป็นไฟไหม้ฟางเกิดเหตุทีนึงก็เอาจริงเอาจังกันทีนึง
แล้วพอเจอเงินฟาดหัวเข้า ก็หย่อน ก็เงียบ นี่
ฉะนั้นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับรถบรรทุกคราวนี้เนี่ย มันได้จังหวะเหมาะเลยครับ
หนึ่ง รถบรรทุกที่พ่นควันดำออกมาทางท่อไอเสีย
ไม่กี่วันนี้ก็ต้องตรวจกันอีกแล้วครับ
ควันดำ แล้วไหนไซต์ก่อสร้างทั้งหลาย
ที่รถบรรทุกวิ่งไปส่งดิน เสร็จแล้วก็วิ่งออกมาจากไซต์ก่อสร้าง
ดินก็ติดมาที่ล้อ แล้วมาวิ่ง บนท้องถนน
ดินก็ลงลงบนท้องถนน พอดินแห้งก็กลายเป็นฝุ่น
อีกไม่กี่วันเดี๋ยวก็ดูเถอะ จะต้องกวดขันกันอีกแล้ว
แต่ว่าเรื่องแบบนี้เนี่ย
ถ้าผู้บังคับใช้กฎหมาย
ไปเอาเงินเอาทองจากผู้ประกอบการ
ผู้ประกอบการที่ไหนเขาจะเกรงใจผู้บังคับใช้กฎหมายครับ
เขาก็คิดว่าเขาจ่ายเงินแล้วนี่
เอาเงินไปแล้วนี่เอาเงินฟาดหัวได้แล้วนี่
ฉะนั้นก็ต้องหลิวตารู้เห็นเป็นใจกัน
ปัญหาประเทศไทยมันอยู่ตรงนี้
เอานะ คราวนี้ลองดูกันสักตั้งสิ
ที่บิ๊กโจ๊กบอกว่าจะทำให้ดูเป็นคดีตัวอย่างเนี่ย
เรื่องรถบรรทุกเกินเนี่ย ว่ามันจะเป็นยังไง
เพราะว่าตอนนี้มาถึงจุดที่ประชาชนคิดว่า
เฮ้ยปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้แล้วมันอันตราย
ไม่รู้อยู่อยู่ขับรถไป แล้วไอ้ฝาปิดท่อเนี่ย
มันจะบุ๋มลงไปตอนไหน จะตกลงไปในหลุมในบ่อนั้นตอนไหน
ไม่มีใครรับประกัน ฉะนั้นให้กำลังใจทุกฝ่าย
ให้กำลังใจบิ๊กโจ๊กให้กำลังใจผู้ว่าชัชชาติ
ตอนนี้ก็เอาเลยครับ ไม่ต้องหลับต้องนอน
ออกตรวจ ก็ดีเหมือนกัน ดูซิว่าถ้าผู้ว่ากอทม.
ลงไปลุยเองแบบนี้เนี่ย เขายังจะกล้าอยู่อีกไหม
นี่คือ ขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ